วันนี้เนี่ยนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นดอกไม้จริงนะ
บางคนดูแบบทางหน้าจอดอกไม้ปลอมหรือเปล่า
นี่คือดอกไม้จริงคุณผู้ชมค่ะเป็นดอกทิวลิปดอกไม้เมืองหนาว
ส่งตรงมาจากบุรีรำกันเลยทีเดียวนะคะ
บอกเลยว่าไม่ต้องไปไกลถึงต่างประท่งต่างประเทศ

ก็ใช่อะสิทิวลิปเนี่ยมันเป็นดอกไม้ที่อยู่ในต่างประเทศนะ
ประเทศไทยบุรีรำของเราก็มีสวยงามไม่แพ้กันนะคะ
วันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบอกเลยว่าดูแล้วเนี่ย
จะไม่มีวันลืมเลือนกันเลยที เดียวเป็นภาพความประทับใจค่ะโอ้โ ฮ
จังหวัดบุรีรำค่ะเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกในเมืองไทยเลยนะ

ซึ่งจะจัดโชว์ดอกไม้เมืองหนาวนานาชนิดเลยนะคะ
และก็ยังมีการจัดแสดงโซนต่างอย่างสร้างสรรค์

ใช่แล้วเป็นโซนเรือนป่าดึกดำบัน

นี่อันนี้ก็จะเป็นเรือนมหาปิลมิตร
ก็จะมีรูปปั้นฟาโร
สวยงามมากและไฮไลท์พิเศษของงานนี้ก็คือ
การจัดแสดงทิวลิปสายพันธุ์ใหม่ สาม สายพันธุ์ค่ะ
ก็คือมองเตเออเรนจ์นะคะโคลัมบัส ดับเบิลพรินเซส
ที่มีรูปทรงแปลกเนี่ยคุณดูภาพตามไปด้วย

เขาบอกว่ากลีบเขาจะคล้ายกับดอกบัวบาน
สีสันสะดุดตาสวยงามมากเลย

บนเนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วเนี่ยนะคะสี่ร้อยไร่ของเพลาเพลิน
ยังมีจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจอื่นอีกมากมาย
อย่างเช่นการสักการะพระธาตุเขี้ยวแก้วนะคะ

แล้วก็ย้อนอดีตชมเรือนตำรับสำหรับไทย

เป็นแบบครัวโบราณแล้วก็กิจกรรมแอดเวนเจอร์ต่างค่ะ

หรือว่าจะพาเด็กๆน้องๆหนูๆไปเรียนรู้ในไร่องุ่น

รวบรวมเอาไว้ที่นี่ที่เดียวครบครันเลยนะคะ

ช้อปปิ้งสินค้าที่เรียกได้ว่าเป็นสินค้าส่งออก

เขาสนับสนุนสินค้าที่ผลิตในพื้นที่อีสาน
เพื่อหาตลาดให้กับผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะคะ
ให้มีตลาดรองรับในระดับสากลด้วย
รวมไปถึงการนำผลิตภัณฑ์ผ้าทอผ้าพื้นบ้าน
มาออกแบบเป็นชุดสมัยใหม่
อย่างที่เห็นนางแบบเดินอยู่นี่
ซึ่งเป็นการนำเอกลักษณ์ของผ้าไทยมาต่อยอด
และเพิ่มมูลค่าอีกด้วย

เพราะเป็นการนำเอาผ้าไทยมาประยุกต์ดัดแปลง
ตกแต่งออกมาบางคนบอกว่าใส่ผ้าไทยแล้วดูแก่หรือเปล่า
ดิฉันแก่ไหมอย่าตอบว่าแก่
อย่าคิดอย่างนั้น ดูสาวดูสวย
ใช่ไหมคือบางคนแบบคิดว่าถ้าเราใส่ผ้าไทยผ้าขาวม้าหรืออะไรอย่างนี้
เราก็อาจจะแบบว่าดูแก่ขึ้นหรือเปล่า
ชุดนี้นี่คือบอกเลยว่าออกงานราตรีได้เลยนะคะ ใช่ไหม สบายๆเลยแล้วก็ สวยงาม มากเลยนะ
ใส่ทำงานใช้ชีวิตประจำวันก็ได้เดินไปไหนก็ได้สบาย คุณผ้า

เป็นผ้าแบบดีใส่แล้วมันจะไม่ร้อน

ยกเว้นในดงกระทิงหรือดงกระบือนะฮะไม่งั้นโดน

ใคร อยากที่จะไปสัมผัสกับความสวยงามในเทศกาลทิวลิปสะพรั่งอีสานใต้ครับ
พร้อมกับตื่นตาตื่นใจไฮไลท์สายทิวลิปสายพันธุ์พิเศษที่เรานำมาเสนอกันแบบนี้นะคะ ครับ
เขามีการจัดแสดงเป็นครั้งแรกในประเทศไทยไปกันได้เลย
อุทยานไม้ดอกเพลาเพลินจังหวัดบุรีรำ
งานนี้จัดตั้งแต่ธันวาคมปีนี้
ยาวไปจนถึงกุมภาพันธ์ปี หกหนึ่ง เลยทีเดียวนะคะ ครับ
ในนั้นเนี่ยนอกจากจะมีร้านค้ามีทุกอย่างแล้ว

ใช่คือพาครอบครัวไปเที่ยวครั้งเดียวครบเลย
ตอบโจทย์ทั้งคุณพ่อคุณแม่และก็คุณลูก

ติดต่อสอบถามสำรองที่พักกันได้
หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ